ประมาณเดือนครึ่งขยับตัวไม่ได้เลยแขนเขินหงิกงอไปหมดเลยอยู่ๆก็เป็น
เป็นจากตรงนี้มาหมดเลยนี่
ขาคือขยับไม่ได้เลยอยู่ก็เป็น
นี่คือคลิปที่ตัวคุณสามีเขาถ่ายเอาไว้เพื่ออะไร

แล้วเล่าถึงเรื่องราวนะครับว่า
นางจำลองอายุหกสิบปีซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย
มีอาการแบบนี้นอนแบบนอนติดเตียงเลย
แล้วป่วยเป็นโรคประหลาดแล้วมือไม้ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ
ก็เลยทำการส่งคลิปนี้ให้กับหมอปลาดูค่ะ
คือจริงเนี่ยนางจำลองก่อนที่จะเป็นอย่างนี้
เขาเนี่ยนะ สภาพร่างกายแข็งแรง
ตื่นเช้าไปขายผักสดที่ตลาดทุกวันไม่เคยป่วยเป็นอะไร
อาการเนี่ยมาช่วงวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
จู่นะครับป้าจำลองเนี่ยลุกจากเตียงไม่ได้
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเฉยเลย

ตัวคุณสามีนะก่อนที่จะมาพึ่งเรื่องราวความเชื่อนะ
เขาเองเคยพาภรรยาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาแล้ว
หมอบอกว่าอาจเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาท

แต่กินยาจนหมดหมดแผงแล้วไม่หายไง
เอาแต่ถ้ากระดูกทับเส้นมันกินยาเฉยไม่หายนะ
นั่นไงอาจจะต้องมีวิธีการรักษาอย่างอื่นหรือเปล่า
แต่เนี่ยข้อมูลในทางครอบครัวเขาบอกแบบนี้

ในเมื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วไม่หายเขาก็เลยเอางี้
ลองให้ร่างทรงมาช่วยดูหน่อย

ไปทักไปทักตัวภรรยาบอกอย่างนี้ว่า
ที่เป็นอย่างนี้เพราะผีปอบ

คือปอบทีเดียวก็หายร้องไห้แล้วนะ
โอ้อย่าร้องอย่าร้องแอไม่ใช่หมายถึงปลอบใจอย่างนั้น
หมายถึงผีปอบผีปอบกินตับไตไส้พุงน่ะ

ผีเข้าไปสิงในร่างของคุณป้าท่านนี้ตั้งสามร่างสามตน

มาแล้วครับมาช่วยเหลือคุณป้าท่านนี้นะครับ
หมอปลาและทีมงานครับไม่รอช้าลงพื้นที่ไปที่บ้านของป้าจำลอง
ที่อยู่ในจังหวัดบุรีรำไปดูหน่อยอาการป่วยเป็นอย่างไรกันบ้าง
เมื่อหมอปลาไปถึงลองใช้มือสัมผัสที่หน้าผากของป้าจำลองครับ
แล้วก็ลองจับมือที่ป้าจำลองดูซิอะว่าจะสามารถสัมผัสอาการอะไรได้บ้าง
คือตั้งแต่หมอปลาเดินเข้ามาจากหน้าบ้านจนถึงในห้องเนี่ยนะ
ยังไม่มีอาการอ้วกไม่มีอาการอาเจียนไม่มีอาการแปลก

ไม่มีอาการนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับป้าจำลองยืนยันกับหมอปลาว่า
ไอ้ที่อาการมือหงิกงอลุกไม่ได้เนี่ยป้าไม่ได้แกล้ง มันเป็นเอง
หมอปลาบอกไม่เชื่อขอพิสูจน์หน่อยจะจับป้าจำลองลุกให้ได้
งั้นไปลองดูช่วงเวลานั้นหน่อยครับ
โอ้โห อยู่ๆป้าจำลองแกก็ร้องโอ๊ยแขนแขนแขน
เจ็บแขนแขนหักแวว

แต่ถ้าสมมุติแกป่วยเป็นพวกโรคประสาททับเส้นอะไรจริงๆนั่นแล้วก็

มีโอกาสที่อยู่เดินไม่ได้เลยนะคะ
จะเจ็บแขนอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้คือถ้าไม่เชื่อไม่อะไรเนี่ย
บางทีถ้าเห็นผู้ป่วยเขาร้องแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ
หมอปลาฮะเดินตรวจรอบบ้านของป้าจำลองอีกสักครั้ง
แต่ก็ไม่ได้สัมผัสถึงวิญญาณอะไรได้เลยหมอปลาบอกว่า
เอางี้ละกันที่ป้าจำลองเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งนะหมอปลาบอกนะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะทำงานหนักไม่มีเวลาพักผ่อน
แล้วน้อยใจ คนมันน้อยใจอะ น้อยใจยังไง
ป่วยแกป่วย แกป่วยบ้างอะไรบ้างแต่ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย แล้ว
ก็เลยโอ้โห คนมันน้อยใจ ก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้
เอ้าแล้วก็ฝากไปยังร่างทรงที่มาทักมา ทักว่ามีปอบมาสิงร่างสามตนนั่นน่ะ ค่ะ
หมอปลาฝากเลยนะบอกว่าอย่าหากินกับชาวบ้านแบบนี้นะ
เขารังเกียจอะ มันไม่มีหรอกปอบอะ นี่มันสุขภาพไม่ทำให้คนป่วยคิดมากคนครอบครัวคิดมากชาวบ้านคิดมากพอไปฟังอาจารย์หนุ่มอาจารย์แก่นี่แหละโทษว่าแกเป็นปอบอาจารย์หนุ่มก็เลิกหลอกคนซะก่อนที่อาจารย์หนุ่มจะเข้าสังเทปั๊บมึงใช้น้ำลายชี้ว่าคนนั้นเป็นปอบ มันใช่เหรอ หมอปลาบอกแบบนี้มันใช่เหรอ เออเอาหลังจากนั้นนะครับ เออ
หมอปลาก็ได้พูดให้กำลังใจป้าจำลองบอกว่าไม่มีหรอกปอบเปิบ
อะไรที่มาสิงร่างสบายใจได้ป้าจำลองแกก็สีหน้าดีขึ้นนะ
ครอบครัวเองก็ขอบคุณที่หมอปลาเข้ามาช่วยในครั้งนี้
แต่ถ้าเป็นไปได้นะในเมื่อหมอแผนปัจจุบันพาไปรักษาแล้ว
ที่โรงพยาบาลบอกว่าเป็นเรื่องของเส้นประสาททับนู่นนี่นั่นอะไร
กระดูกทับเส้นหรืออะไร ลองไปหาอีกสักโรงพยาบาลไหม
อาจจะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องคือกระดูกทับเส้นเนี่ยมันอาจจะต้องผ่าตัดนะ
ไปหาแพทย์เฉพาะทางเลย ใช่เกี่ยวกับกระดูกอะไรอย่างนี้นะ
อันนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคุณป้านะ